ไปเที่ยวกันไหม

คือเบรกที่แล้วมัวแต่กินไง

ฉาเรากันนะให้เต้น

ถูก เออเอ้าคุณผู้ชม

ในชื่อของนาขั้นบันไดตั้งอยู่ที่ไหน
อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งสถานที่นะครับ
ที่คุณนั้นจะได้ดื่มดับไปกับกลิ่นอายสายฝนสายหมอกในยามเช้า

เป็นไงสวยมาก
สุดยอดเขียวขจีเลยทีเดียวนะครับ
ความสวยงามของต้นข้าวที่เขียวขจีแบบนี้
ปลูกแบบลดหลั่นไล่ตามระดับ
เป็นขั้นบันไดที่มันสวยงามครับ
แถมยังมีที่พักเรียกได้ว่าเป็นประเภทแบบ
หลักร้อยล้านวิว
มีคนมารีวิวเอาไว้แล้ว
คือเขาบอกว่าที่พักเนี่ยเป็นราคาหลักร้อยนะ
แต่วิวที่ออกมานี่มันหลักล้านจริง
ถูกต้องเพราะว่าราคาไม่แพง

แล้วก็ต่างคนต่างชูนิ้วโป้งเลย

และยังไม่หมดเลยช่วงนี้ต้องไปนี่

อยู่ในพื้นที่การดูแลของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผาง
เป็นน้ำตกที่สวยงามและใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
มีความสูงถึงสามร้อยเมตรเลยนะคะ

ลำน้ำทั้งสายน้ำตกเนี่ยมันลดหลั่นลงมาจากหน้าผาสูง
และที่นี่นะคุณมันยังโอบล้อมไปด้วยป่าและขุนเขา

ถึงแม้ว่าการเดินทางมันจะค่อนข้างยากลำบากนิดหนึ่ง
ก็ต้องใช้เวลาเดินทางนานไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงแหละ
ระยะทางหนทางการเข้าไปก็ไม่ได้ง่าย
ติเนี่ยรังสรรค์ความสวยงามไว้ขนาดไหน เอาละคุณผู้ชมครับยังมีอีกที่หนึ่งนะฮะ ฟิตร่างกายให้พร้อมเลยครับแล้วก็เตรียมขึ้นภูไปล่าทะเลหมอกพร้อมกับเตรียมที่จะเป็นผู้พิชิตอุทยานแห่งชาติลำดับที่สองของประเทศไทย ค่ะ

ตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งของเมืองไทย

คือการชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นครับ

เป็นจุดชมวิวยามเช้าที่มันเคล้าไปกับสายหมอกครับ
แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกที่ผาลมศักดิ

แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนผลักคุณลงไปเอง
ไม่ได้ค่ะคุณผักดิฉันไม่ได้
ต้องระมัดระวังด้วยเรื่องของความปลอดภัยใครที่จะไปถ่ายรูป
เพราะว่ามันสูงมากนะ
อันนี้ก็ต้องฝากเตือนกันเอาไว้แต่ก็ไปเที่ยวกันให้เต็มที่สนุกสนาน
แล้วก็อย่าลืมนะครับเชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เขาด้วย
ใช่คุณจะได้เป็นผู้พิชิตอุทยานแห่งชาติ
ลำดับที่สองของประเทศไทยนะ
หน้าหนาวแบบนี้ต้องไปเลยนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น
อยู่แค่เขาค้อภูทับเบิก
ไม่ไกลจากกรุงเทพในจังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ
และน่าไปเช็คอินมาก
ด้วยการไปเดินชมไร่กะหล่ำปลีนะคะ
ที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา

โอ้โหดูนะสูดหายใจกันแบบเต็มปอดเลย

กลางคืนคุณก็จะได้นอนรับลมหนาว
นับดาวมองดาวบนท้องฟ้าบน

นอนกลางเต็นต์บนดินชมดาวบนฟ้า

นอนทับเบิกสัมผัสความหนาวดูดาวบนดิน
นี่แหละค่ะคุณจะได้เห็นแบบนี้จริง

เราจะเห็นแสงไฟของบ้านเรือนเนี่ย

คล้ายกับแสงดาวนั่นเอง

อาจจะไม่สวยเท่ากับตาของคุณ

เออเขาคอนะ

ไปเดินเล่นกันที่สะพานมอนแห่งสังขระบุรีนะครับ

สัมผัสอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของไทยที่

เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ
แล้วก็เรื่องราววัฒนธรรมที่น่าหลงไหลของชาวไทยมอนนะ
พลาดไม่ได้เลยครับกับการท่องเที่ยว

แลนด์มาร์คสำคัญของการเที่ยวที่สังขระแห่งนี้นะครับ

จากนี้ยังมีที่เที่ยวอีกมากมายนะครับ
ที่คุณต้องหลงไหลในที่นี่แห่งนี้อำเภอนี้สังขระบุรีครับ

ปลายฝนต้นหนาวควรจะต้องมาเที่ยวที่นี่
เพราะธรรมชาติที่นี่โอ้โหมันสวยงาม
ไปแล้วนะสิ่งเดียวที่จะพูดเลยก็คือ
เมืองไทยของเราเนี่ยนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่
สามารถชมทะเลหมอกความสวยงามในช่วงฤดูหนาวนี้ได้ทุกภาค

ไม่ใช่แค่ภาคเหนือไม่ใช่แค่ภาคอีสานภาคใต้ก็มี

ฉันไปมาแล้วถึงเบตงไปยาลาเลยทะเลหมอกอายเวงก็มี
หรือว่าจะขึ้นไปแม่ห้องศรนี่ที่ผ่านมาโอ้โหไทยแลนด์เห็นไหม
พาไปบ้านจาโบไปชมจุดชมวิวที่มันเห็นทะเลหมอกสวย
มีอีกหลายสถานที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูการแห่งการท่องเที่ยว
หน้าหนาวอากาศดีเชิญชวนเที่ยวเมืองไทยกันเยอะนะคะ

เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันเป็นเรื่องสุดฮอตในโลกโซเชียล
เชียลเดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตของเราเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องในโซเชียลเนี่ยมันจะสนุกสนานเฮฮาขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ